ว่าการเลือกตั้งเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นการพลิกประวัติศาสตร์ประเทศไทยเหมือนกัน

คะแนนของพักพลังประชารัฐก็แซงหน้าพักเพื่อไทย
รวมถึงพักอย่างอนาคตใหม่เนี่ย
ใช่ค่ะแล้วก็พักเก่าแก่อย่างพักประชาธิปัตย์เนี่ย
บางพื้นที่ก็ไม่ได้พื้นที่ไม่ได้คะแนนของสอสอเลย
จะเป็นฐานเสียงเดิมก็ตามอย่างภาคใต้เนี่ยนะฮะ
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปวิเคราะห์กันหน่อยละกันค่ะ
ไปดูปรากฏการณ์ผลเลือกตั้ง หกสอง ในขีดเส้นใต้เมืองไทย
กับอาจารย์สุภาพนะคะ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คือคนยังพูดถึงกันทั้งบ้านทั้งเมือง ผลของการเลือกตั้งเมื่อคืนนี้
และโดยระบบของการเลือกตั้งแบบใหม่

สภาพว่าพักหนึ่งได้คะแนนรวมเป็นที่หนึ่ง
แต่อีกพักหนึ่งได้คะแนนสอสอเขตมาเป็นที่หนึ่ง
ฉะนั้นตื่นเช้าขึ้นมาก็เห็นหัวข่าวนี้ว่า
เพื่อไทยพลังประชารัฐชิงที่หนึ่ง นับคะแนนผลัดกันนำ
แล้วก็มีข่าวเพื่อไทยพลังประชารัฐเบียดเข้าที่หนึ่งสูสี
นี่เป็นการ เป็นการนับคะแนนที่เราไม่คุ้นเคย
ที่เราไม่คุ้นเคยฉะนั้นจะงงหน่อย
แต่ว่าก่อนที่จะไปอธิบายตรงนั้น
เอาขอดูตัวเลขล่าสุดที่เมื่อกี้คุณสืบสกุลให้ดูบนจอแล้ว
เอาขึ้นมาบนจออีกทีจะได้เห็นว่านี่คือคะแนนรวมนะครับ
ผมไม่ต้องอ่านซ้ำคะแนนรวมเนี่ยพลังประชารัฐเจ็ดล้านกว่าตัวเลขกลมๆ
ล้านหกเพื่อไทยเนี่ยเจ็ดล้านสอง
นี่คือคะแนนรวมที่นับจากทุกเขตที่แต่ละพักนั้นส่ง
แต่ว่าพอเอาคะแนนรวมมาแปลงเป็นที่นั่งสอสอแล้ว
อ้าวดูเพจอีกใบหนึ่ง เพจนี้คือ เอาคะแนนรวม มานับเป็น จำนวนสส
เพื่อไทยกลับชนะหนึ่งร้อยสามสิบสามพลังประชารัฐหนึ่งร้อยยี่สิบสามเห็นไหมฮะว่า คะแนนรวมพลังประชารัฐชนะ
แต่พอเอาคะแนนรวมมาเป็นที่นั่งสอสอเพื่อไทยชนะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ คะแนนรวมจากพรรคก็คือว่า
พรรคพลังประชารัฐเนี่ยเขารวมรวมจากทุกเขตแล้วเอาคะแนนที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า มารวมรวมกันแล้วเนี่ย
เขามีคะแนนรวมมากกว่าเพื่อไทย แต่ว่า ในแต่ละเขต ที่ได้ที่หนึ่ง ได้เป็นสสนั้นเนี่ยเพื่อไทยได้มากกว่า พลังประชารัฐ นี่แหละครับมันก็เลยทำให้งงๆว่าเออ อีกพรรคหนึ่งได้คะแนนรวม มากกว่าอีกพรรคหนึ่งได้คะแนนสสมากกว่า

แต่ประชาชนโดยรวมเนี่ยเขามากาให้พรรคพลังประชารัฐมากกว่านะ
ฉะนั้นเสียงของประชาชนโดยรวม เขาเลือกพลังประชารัฐมากกว่านี่
อ้าว ถ้าเป็นอย่างนี้ กติกามารยาทที่เคยบอกว่า
ต้องเปิดโอกาสให้พักที่มีที่นั่งสอสอมากกว่าจัดรัฐบาลก่อน
แล้วถ้าจัดไม่ได้ถึงจะพักที่มีอันดับสอง
แต่ว่า กฎเกณฑ์กติกามารยาทแบบนี้ เขาบอกว่าอ้าวมันก็ใช้ไม่ได้แล้ว
เพราะว่าพักพลังประชารัฐที่ได้ที่นั่งสอสอน้อยกว่า
แต่ประชาชนมาเลือกเลือกโดยรวมแล้วเนี่ย
หย่อนคะแนนให้มากกว่านี่ ก็มีสิทธิ์อันชอบทำ
ที่จะตั้ง รัฐบาลก่อน รองวิษณุก็ออกมาย้ำบอกว่า
ไม่จำเป็นว่าพักจะที่มีที่นั่งสอสอมาก
ตั้งรัฐบาลก่อน พรรค ที่รวบรวมคะแนนสส มาไว้มากที่สุด
ก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งรัฐบาลก่อนได้เพราะถือว่าสสแต่ละคนก็มาจากประชาชน
ฉะนั้นเมื่อรวบรวมสอสอก็เท่ากับว่ารวบรวมเสียงประชาชน
ที่มีฉันธานุมัติให้ตั้งรัฐบาลได้อันนี้ก็ว่ากันไปเถอะครับ
ฉะนั้นเช้าวันนี้จึงเห็นหนังสือพิมพ์เขาพาดหัว
ข้ามช็อตไปแล้วลุงตู่จ่อนายกต่อ พลังประชารัฐลุงตู่ชนะ
แต่ว่าที่จะบอกสรุปง่ายๆก็คือว่าการที่ประชาธิปัตย์ คะแนนร่วงลงมา ไม่ได้เป็นขั้วที่สามเนี่ย
ทำให้การจัดตั้งรัฐบาลของสองขั้วง่ายขึ้น
เพราะแต่ก่อนเนี่ยถ้าประชาธิปัตย์ปิดห้องไม่ยอมคุยกับใครไม่ยอมรวมกับใครเนี่ย
สองขั้วที่เหลือทำยังไงตัวเลขก็ไม่เกินสองร้อย
แต่พอเสียงประชาธิปัตย์น้อยลงมาอย่างนี้
สองขั้วที่เหลือมีโอกาสที่จะชิงตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากได้ถ้าพอๆกัน

ตอนนี้เขาบอกว่ารอให้คะแนนนิ่งรอกรกตแถลงก่อน
แต่ว่า ทิ้งไว้นานอำนาจการต่อรอง ย่อมมีมากในทางการเมือง
แต่ว่า ก็ถือว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะง่ายขึ้น
มีอะไรอีกที่เป็นปรากฏการณ์พิเศษในการเลือกตั้งคราวนี้ที่จะนำมาขีดเส้นใต้
ไม่พูดไม่ได้เรื่องของภักดิ์ประชาธิปัตย์
หนึ่งพรรคประชาธิปัตย์ ศูนย์พันในเมืองหลวง ไม่น่าเชื่อครับ
เขตเมื่อคราวเลือกตั้งที่แล้วตอนนี้ไม่ได้แม้แต่เขตเดียว
ไม่ได้แม้แต่เขตเดียวแต่อย่างที่บอกครับ
คนรุ่นเก่าหน่อยจะรู้ว่าคนกรุงเทพเนี่ย เวลาจะ ร่วมมือร่วมใจกันสั่งสอนพรรคการเมือง
หรือจะรักพักการเมืองหรือไม่รักพักการเมืองเนี่ยแม่เขามากันทีหนึ่งน่ากลัวมาก
ประชาธิปัตย์ เคยเจอแบบนี้มาแล้วสองครั้ง ครั้งหนึ่งในการเลือกตั้งปี สองพันห้า
พันเอกถนัดคอมัน เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นั่นก็ปลาคนละน้ำกันเลยครับ
เขาเชิญมาเป็นหัวหน้าพักประชาธิปัตย์แล้วเลือกตั้งคราวนั้น
พันเอกดรถนัดคอมัน ได้สอสอคนเดียว ได้สอสอคนเดียว แล้วอีกครั้งหนึ่งจำได้ไหมครับ
ประชาธิปัตย์สอบตกหมดทั้งกรุงเทพ ได้คุณอภิสิทธิ์คนเดียว
ฉะนั้นจะเห็นว่า พักที่มาทำให้คนกรุงเทพรักมากกว่าและทิ้งประชาธิ
ปัตย์เริ่มต้นก็พักประชากรไทย
มาตอนนั้นกวาดเกือบหมดประชาธิปัตย์เหลือหนึ่งคนพันเอกถนัด
มาตอนหลัง พัก พลังธรรม
พรรคพลังธรรมมาแรงประชาธิปัตย์เหลือคนเดียว
คุณอภิษฎเวชาชีวะ เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
ไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นมามาก่อน
แต่ว่า คราวนี้เนี่ย มันไม่มีสัญญาณเตือนอะไรที่จะให้ประชาธิปัตย์คิดว่า
คนกรุงเทพจะทิ้งเขา ไม่มีครับ
เหมือนกับคู่รักกันเนี่ยอยู่ดีเก็บผ้าเก็บผ่อนไปเลยครับ
ไม่ได้ทะเลาะกัน ไม่ได้อะไรกันไปเลย
ประชาธิปัตย์ไม่เหลือสักคนหนึ่งในกรุงเทพเป็นไปได้ยังไง
มันก็เกิดขึ้นแล้ว ถัดมาก็คือว่า พื้นที่ภาคใต้
ประชาธิปัตย์ในภาคใต้คราวนี้ยับเยินที่สุด
ครั้งก่อนก่อนเคยมีที่พักอื่นไปเจาะฐานคะแนนได้
สมัยที่พักกิจสังคมเคยเกิดหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เป็นหัวหน้าพัก
แล้วหาเสียงด้วยนโยบายเงินผัน
ตอนนั้นน่ะพรรคกิจสังคมไปปักหลักชิงธงกับประชาธิปัตย์ได้หลายเขตในพื้นที่ภาคใต้
ต่อมาเมื่อพรรคความหวังใหม่เกิดขึ้นก็ไปชิงธงได้หลายเขต ในสามในสิบสี่จังหวัดภาคใต้
แต่คราวนี้ยับเยินที่สุด
แต่ในขณะเดียวกันที่ประชาธิปัตย์ฝันร้าย
สิ่งที่เขาเรียกว่าสิ่งแปลกปลอมทางการเมืองพรรคอนาคตใหม่ ใครจะไปคิดว่า พรรคอนาคตใหม่จะได้คะ
ในทางการเมืองเนี่ยเคยเกิดพักแบบนี้มาแล้ว
เคยเกิดพัก พลังใหม่คุณหมอเกษม ชนะวงศ์โอ้โหตอนนั้นก็มาแบบนี้ครับ
แต่อยู่สักพักหนึ่งก็สลายไป
แบบนี้กับพรรคประชากรไทยมาแล้วในกรุงเทพและปริมณฑล นั่นก็แลนสไลด์แต่ว่าวันหนึ่งก็หายไป
แล้วก็มาถึงคราวนี้ พักพลังธรรมก็เหมือนกัน
แล้วก็มาถึงคราวนี้พักอนาคตใหม่
คำถามก็คือว่า พักอนาคตใหม่

ทำยังไงที่จะให้ยืนระยะอยู่ในวงการเมือง
ให้ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
ไม่ใช่เป็นดอกไม้ไฟวูบวาบขึ้นมาแล้วก็มอดไป
ฉะนั้นวันนี้ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
ของการนับคะแนนกรกต.
จะมาปิดท้ายนิดเดียวว่า
มีปรากฏการณ์หลายอย่างที่เขาส่งกันในโลกออนไลน์บ้าง

แต่กรกตต้องเคลียร์ให้ได้
มีหลายเรื่องถ้าไม่เคลียร์แล้วมีปัญหา
มีหลายเรื่องถ้าเคลียร์ไม่จบมีปัญหา
มีหลายเรื่องถ้าเคลียร์ไม่จบ
การเดินหน้าจากนี้ไป
ก็จะมีความแคลงใจตามมาเยอะ
ฉะนั้น กกต.ต้องทำให้จบและทำให้กระจ่าง
ฉะนั้นเรื่องไม่จบครับ

หรือว่ายังมีเวลาเคลียร์อีกครับอาจาร
ยังพอมีเวลาแต่ที่ตอบคำถามนะ
หนึ่งคะแนนมันมากกว่าคนมาใช้สิทธิ์ได้ยังไง
อันนี้หลายจุดแต่ว่าโลกออนไลน์

บางทีเนี่ยถ้าไปตบไปแต่งแล้วทำให้เกิดความคลุมเคลือแล้ว
ส่งต่อกันไปเรื่อยเนี่ยไม่ดี

ส่วนเมื่อวานนี้อาจารย์อยู่ทั้งวันถึงเที่ยงคืนเลยนะอาจารย์เนาะ
ผมเข้าใจว่าเมื่อคืนกรกตก็พยายาม

แต่เนื่องจากว่าอันนี้ต้องเข้าใจนะ
มันก็ใหม่ระบบก็ใหม่กรกตก็ใหม่
คนที่มาอยู่ประจำหน่วยก็ใหม่
ผู้ตรวจการเลือกตั้งในแต่ละจังหวัดก็ใหม่

ขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับส่วนบ่ายสองนี้อย่าลืมนะครับ
ติดตามไทยรัฐกันให้ดีเพราะว่าเดี๋ยวจะตัดสดเลย
กรกตเขาจะมีการแถลงเคลียร์เรื่องอะไรกันบ้างนะครับ
และจะให้นักข่าวถามหรือเปล่า
เพราะเมื่อวานนักข่าวก็แทบไม่ได้ถามเลยนะฮะ